คุณผู้ชมเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันให้นะคะ
กรณีที่มีคนร้ายไปฆ่าปาดคอเจ้าของร้านขายของชำที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็เสียชีวิตตำรวจก็พยายามสืบนะคะว่าคนร้ายเป็นใคร
สุดท้ายคนที่ไว้ใจร้ายที่สุดเลย
เป็นพ่อค้าขายหมูปิ้งก็รู้จักมักคุ้นกันนี่แหละค่ะ
รู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายตำรวจไปจับกลุ่มตัวมาได้นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คนก่อเหตุชื่อว่าในออดหมอกมัวเป็นพ่อค้าขายหมูปิ้งวัยห้าสิบปีค่ะ
ถูกตำรวจโรงพักเสรภูมิแล้วก็ตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย
จับกลุ่มตัวได้นะคะควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังก่อเหตุฆ่าปาดคอเจ้าของร้านขายของชำก็คือคุณสมบัติรานิเวศ
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะจุดนี้แหละค่ะที่เขาไปฆ่าปาดคอนะคะ
เป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นบริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์ร้อยเอ็ด
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
ทีนี้ระหว่างควบคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมค่ะนี่คุณดูนะชาวบ้านเนี่ย
ประมาณห้าร้อยกว่าชีวิต ไปดูการทำแผน
แล้วตะโกนสาบแช่งในออดคนนี้ค่ะ นะ ถ่ายคลิปเลยอะเต็มไปหมดเลย
การทำแผนตะโกนด่าตะโกนสาบแช่งนะคะ
ทีนี้ภรรยาของผู้ตายก็คือคุณกรอบกุลรานีเวศ
แล้วก็ขอบคุณตำรวจที่สามารถตามจับกลุ่มคนร้ายมาได้
อยากให้ลงโทษด้วยการประหารชีวิตคนร้ายเพราะอะไร
เพราะว่าพฤติกรรมของคนร้ายโหดเยี่ยมมากเลย
ฟังเสียงคุณป้าหน่อยนะคะ
ตำรวจว่าไงตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการแจ้ง
ดำเนินคดีกับนายออดในข้อหาคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ นายออดเนี่ยเบื้องต้นสารภาพบอกว่า อืม
รู้จักกับผู้ตายมานานเพราะว่าเช่าห้องใกล้กัน
ก็เลยสนิทสนมกันเป็นอย่างดีเห็นไหม
คนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุดสนิทสนมกันเป็นอย่างดีเลยค่ะ
แต่ที่มาก่อเหตุเนี่ยเพราะตัวเขาเองดื่มเหล้าจนเมา
พอเมาเสร็จปุ๊บเดินไปเที่ยวร้านขายของชำของผู้ตาย
จะไปซื้อเหล้าขาวมาดื่มกินต่อ
แต่ปรากฏว่าถูกผู้ตายค่ะต่อว่าต่อว่าว่าเมาแล้วยังจะดื่มอีก
ขี้เกียจ ว่านายออดแบบนี้นะคะไม่ขยันไม่ขยันทำมาหากิน
เขาเองรู้สึกไม่พอใจที่ถูกต่อว่าแค้นค่ะ
เสร็จปุ๊บก็เลยเดินกลับไปที่บ้านไปหยิบมีดทำครัว
แล้วนำมีดทำครัวมากระหน่ำแทงนายสมบัติผู้ตาย
แล้วปาดคอซ้ำจนกระทั่งเขาเสียชีวิต
เขาอุตส่าหวังดีนะให้สติไปแต่ว่าก็ไม่ได้นำพาอะไร
ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือครับอาจารย์พระวันแสงสุนทรนะครับ ค่ะ